ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุนะครับว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้มีรูปแบบที่เชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อปี
ขณะที่ทหารก็เตรียมที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้ง สิบห้า คนให้กองปราบปรามในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน เชื่อมโยงคดีระเบิด เจ็ด จังหวัดภาคใต้
โดยพันเอกบุรินทองประภัยเสนาธิการ ประจำผู้บังคับบัญชาฝ่ายกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องจากเหตุระเบิดหลายจุดใน เจ็ด จังหวัดพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
เปิดเผยนะครับว่าทหารได้นำตัวผู้ต้องสงสัยทั้ง สิบเจ็ด คนมาควบคุมตัว และสอบสวนที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด แขวงนครชัยศรี แต่ว่าได้ปล่อยตัวไป สอง คน
ซึ่งพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาจะนำตัวผู้ต้องหาทั้ง สิบห้า คน ส่งให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อดำเนินคดีต่อไป
พร้อมยืนยันนะครับว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ากลุ่มผู้ต้องหามีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
และมีผู้ร่วมขบวนการอีกจำนวนมากที่อยู่ระหว่างการสืบสวนของชุดคลี่คลายคดี
ซึ่งศาลทหารกรุงเทพมหานครก็ได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหา สิบเจ็ด คน ในความผิดฐานการกระทำผิดอ้างยี่และฝ่าฝืนคำสั่งคสชที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าด้วยการชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน
โดยผู้ต้องหาทั้งหมดได้รับสารภาพนะครับว่าได้ก่อตั้งพรรคปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตย มีแนวคิดต่อสู้ทางการเมืองและต่อต้านรัฐบาล
และให้การปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนก่อเหตุรุนแรงใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ระบุนะครับว่าเหตุระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบน พบว่ามีรูปแบบที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ระเบิดที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อปี
ซึ่งชุดคลี่คลายคดีได้ตั้งประเด็นและสืบสวนขยายผลมาในทิศทางเดียวกัน
พร้อมทั้งเห็นว่าการก่อเหตุในครั้งนี้ยังคงให้น้ำหนักทางการเมือง
ส่วนผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คนที่อยู่ระหว่างการควบคุมตัวของทหาร จะเกี่ยวกับเหตุระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนหรือไม่
อยู่ระหว่างการสอบสวนไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้
เนื่องจากเกรงว่าจะเสียรูปคดีครับ